คนฝากประจำเฮสิดอกเบี้ยขึ้นแต่ว่าคนที่ต้องกู้นี่
ภาระเพิ่มขึ้นหลังจากที่แบงค์ชาติครับ
ประกาศปรับขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย ครั้งแรกในรอบ สี่ ปีอีก
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์แล้วเขาคาดการณ์นะ
คุณผู้ชมภายในสิ้นปีนี้เดี๋ยวเศรษฐกิจไทยครับ
จะฟื้นกลับไปเหมือนก่อนเกิดโควิดในสิ้นปีนี้นะ ครับ เหรอคะ
เดี๋ยวนั้นเลยเหรอนี่สิงหาแล้วนะเออ
ทันใช่ไหม ดีดีดี อีกสี่เดือนรอดูกัน
นายปิติดิษยทัศน์ครับเลขานุการคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทย
หรือกรณงก็แถลงผลการประชุมเมื่อวานนี้ว่า
ที่ประชุมของคณะกรรมการเนี่ยมีมติหกต่อหนึ่งเสียงครับ
ให้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปี
จากร้อยละ ศูนย์จุดห้า ก็เป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปี
จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะหกต่อหนึ่งเสียงหนึ่งเสียงเขาบอกว่าอยากจะให้ขึ้นดอกเบี้ยเป็น ศูนย์
จุดห้า นะ ใช่ฮะแต่ว่าอีกหกเสียงเนี่ยเห็นตรงกันว่า ศูนย์จุดสองห้า ก็แล้วกัน โอ้โห
มีผลทันทีครับถือเป็นการปรับขึ้นครั้งแรกในรอบสี่ปีอย่างที่บอกไป
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยตอนนี้มีแนวโน้มฟื้นตัวชัดเจน
คาดว่าจะกลับสู่ระดับก่อนโควิดระบาดได้ภายในสิ้นปีนี้
เดี๋ยวรอดูกัน ขณะที่อัตราเงินเฟ้อทั่วไปครับ
ยังมีแนวโน้มอยู่ในระดับสูงไปอีกระยะหนึ่ง
ก่อนจะทยอยปรับลดลงในปีหน้ารับปี หกหก
การขึ้นดอกเบี้ยรอบนี้เนี่ยคุณผู้ชมจริงๆก็ไม่ได้เหนือไปกว่าการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะ
เชื่อว่าจนถึงสิ้นปีนี้ครับกนงก็จะทยอยปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบาย
จนไปถึงร้อยละ หนึ่งจุดสองห้า ต่อปีเป็นการ สกัดเงินเฟ้อรักษาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจครับอืม
แต่ลูกหนี้นี่สิคุณผู้ชมลูกหนี้ที่กู้มาเนี่ยแล้วดอกเบี้ยลอยตัว
โดยเฉพาะลูกหนี้สินเชื่อที่อยู่อาศัยภาระเพิ่มขึ้นครับ

แล้วถามว่าแต่ละครั้งที่ขอความร่วมมือร่วมมือป่ะ
ถ้าเกิดว่าไปดูผลประกอบการธนาคารยักษ์ใหญ่ต่างเนี่ย
โอ้โห กำไรแบบพันกว่าล้านเจ็ดร้อย ล้านไอเราเนี่ย ครับ อืม

เพราะว่าเป็นเทรนด์ของตลาดโลกเราต้องปรับขึ้น
อีกส่วนหนึ่งที่ขึ้นดอกเบี้ยแบบนี้เพื่อสกัดเงินเฟ้อ
เงินเฟ้อบ้านเราเนี่ยก็สักประมาณเกือบแปด
ถ้าปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ดึงเงินกลับมาจากระบบเนี่ยนะคะ
เฟ้อมากกว่านี้อีกของจะแพงมากกว่านี้อีก
นี่คือหนึ่งเหตุผลว่าทำไมต้องมีการปรับดอกเบี้ยขึ้น
เห็นไหมมีหนึ่งเสียงใช่ไหมบอกว่าจริงๆควรปรับ ศูนย์จุดห้า ด้วยซ้ำนี่ค่ะ

แต่ถ้าดูข้อมูลในอดีตนะคุณผู้ชมเขาเชื่อกันว่าการส่งผ่านนโยบายการเงินของธนาคารพาณิชย์เนี่ย
มันจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกคาดว่าจะ เห็นเพียงแค่ครึ่งหนึ่งเท่านั้น
เช่นแบบประกาศยังไม่ได้ประกาศขึ้นดอกเบี้ยทันที
ก็อาจจะนี้อาจจะสัก สามสี่ เดือนถึงจะปรับขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวก็กระทบเป็นกระทบเป็นลูกโซ่ถูกไหมคะ บ้านแพงขึ้น
สำหรับคนที่ไปซื้อบ้านขายน้อยลงได้น้อยลงเนี่ยกระทบกับแรงงานอีก